ยังรวมไปถึงกิจกรรมดีอย่างเก้าคนละเก้านะคะ
กรุงเทพบางสะพาน สี่ร้อย กิโลเมตรค่ะ

เหลืออีกเพียงแค่สองร้อยกิโลเมตรก็จะถึงแล้วนะคะ
แต่ว่าก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ตูนเขาเคยบอกไว้ว่า
ถ้าเกิดว่ายอดเงินบริจาคเนี่ยทะลุ ยี่สิบห้า ล้าน

ยอดบริจาคทะลุสามสิบล้านบาทเรียบร้อยแล้วนะคะ

เราก็จะได้เห็นใบหน้าหล่อเหลาเกลี้ยงเกลาของพี่ตูนแบบไร้หนวดค่ะ
ขอบคุณคนไทยทั่วประเทศที่ใจบุญ อุ้ยตายแล้ว หน้าเป็นไงอะ ย้อนกลับไปเมื่ออัลบั้มชุด
ที่หนึ่งบอดี้สแลม ค่า ของ ขวัญ โอ เค น่ารัก

ทำตามสัญญาลูกผู้ชายที่เคยลั่นวาจา
ถ้าวันที่ ห้า ธันวาคมมียอดบริจาคถึง ยี่สิบห้า ล้านบาท

โกนหนวดให้แฟนคลับทั่วประเทศได้ชมกันสด
พร้อมเปิดใจถึงการก้าวมาแล้ว ห้า วัน
และมียอดบริจาคเมื่อจบวันที่ หก รวมทั้งสิ้น

พร้อมที่จะก้าวต่อจนบรรลุเป้าหมาย
และเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาค
เพื่อช่วยเหลือคนไทยด้วยกันค่ะ
เราทุกคนจะได้รับอะไรดีๆจากจาก การวิ่ง สี่ร้อย กิโลเมตร เพื่อโรงพยาบาลบางสะพานครั้งนี้
ก็ถือว่าตรงนี้เป็น สีสันแล้วกัน ก็คิดว่า
จะวิ่งด้วยความ ภูมิใจและโกยหัวใจคนไทยคนไทยใจดีทุกคนเข้ามา
เติม หอบหอบหอบวิ่งหอบไปอีกสี่วัน จะถึงบางสะพาน จะหอบไปให้เต็มที่สุด
สำหรับก้าวที่เจ็ดของโครงการเก้าคนละเก้า

จากวงการเพลงมาร่วมวิ่งเคียงข้างด้วย

โดยมีจุดเริ่มต้นจากอุทยานราชพักษ์
อำเภอหัวหิน ผ่านค่ายธนรัฐ

และมีจุดหมายปลายทางที่โรงเรียนบ้านบน

รวมระยะทางวิ่งวันนี้กว่า ห้าสิบ กิโลเมตร

บิ๊กแอดพิธีกรสาวกะละแมพัชรศรี
ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติและครูอ้อยทิตินาศ

และตลอดเส้นทางถนนเพชรกะเสม
มีประชาชนชาวประจวบคิริคัน
มารอให้กำลังใจและมอบเงินบริจาค

สิ่งที่เราสัมผัสได้ตลอดเส้นทางนะคะคุณผู้ชม

ที่ล้นหลามมากกว่าสิ่งอื่นใดเลย

จะเกาะติดบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมด้วย ใช่
สตาแกรมนะคะจะเห็นได้ว่านอกจากน้ำใจแล้วก็ยัง
กำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องตลอดเส้นทางไม่ว่าจะเป็น ลูกเด็กเล็กแดงไปถึงลุงป้าน้าอาเลยนะคุณ ที่เป็นแฟน คลับของพี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ เพื่อนๆคะถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเราที่ใช่ค่ะ อืมถูกต้อง